มันมัน มันเป็น เรื่อง ผมผมมันเป็นความรู้สึก ภายใน มันออกมาเอง

เรื่องที่มันมีความ ละเอียดอ่อนและมันมัน มัน สูญเสีย
สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดก็คือการสูญเสีย ผู้ปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าเขา พลทหารเมธีเมธี เขาไม่ได้รับ

กลับไปมองว่ากองทัพหละหลวม
ผมถามว่าถ้าหละหลวมมันจะมียืนยามรักษาการอยู่ไหม
เดินเข้ามาหาผมผมจะรู้ไหมว่าผู้สื่อข่าวจะเอาปืนมายิงผม

ใครจะไปรู้ใครจะไปเฉลียวใจ
ได้อ่านอะไรที่คนเขาเอาเฉินหลงมาบอกไหม ในในในสื่อออนไลน์รู้จักเฉินหลงไหม ครับ
เฉินหลงเขาก็เขียนว่า เฉินหลงในวัย หกสิบห้า ปีนะครับได้นอนสงบนะฮะ
ตามเวลาที่ฮ่องกง เวลาเท่านี้เท่านี้ นะครับ ได้นอนสงบนิ่งหลับอย่างสบาย ฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าตื่นเช้าขึ้นมาเฉินหลงก็ออกกำลังกายปฏิบัติภารกิจปกติต่างๆ อาจจะมีมากกว่านี้
คนอ่านแรกๆนี่นึกว่าเขาตายแล้วไง เข้าใจไหมแต่วงเล็บนะคือ อ๋อ
เขาเขาเขาบอกในขณะที่เราเกิดเหตุการณ์นะครับ
วงเล็บข้างล่างเขาก็เลยบอกว่าฝากถึงคนไทยด้วย
อ่านข้อความไม่เกิน แปดบรรทัด ให้เกินแปดบรรทัด ให้ครบ ให้ครบ ให้ครบ ขอบคุณค่ะ